วันสองวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมฝนจะดูบางลงไปหน่อย
แต่ว่าพายุที่ตอนนี้กำลังจับตาดูกันอยู่มันทวีกำลังเป็น
ชาวนนทบุรีอะใครบ้านน้ำท่วมอยู่ เราเอารถไปจอดไหนดีอะ
มีคำตอบให้ในเช้านี้ต้องรู้
รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรอฟมครับ
เปิดอาคารจอดและจรของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง สี่ แห่ง
ให้ประชาชนเอารถไปจอดในน้ำได้ฟรีนะคุณผู้ชมไม่มีค่าบริการเลย
อาคารทั้งสี่แห่งก็คืออาคารจอดแล้วจรสถานีคลองบางไผ่
สถานีสามแยกบางใหญ่สถานีบางรักน้อยท่าอิด
และอาคารจอดและจรสถานีแยกนนทบุรีโดยเริ่มเอารถไปจอดได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ
ไปจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายหรือกลับสู่ภาวะปกติครับ
ใครสนใจจะเอารถไปจอดเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะรู้รายละเอียด
ส่วนใครกังวลพายุลูกใหม่ที่จ่อเข้าไทยครับ
กรมอุตุได้อัปเดตเส้นทางพายุแล้วก็พบว่ามันทวีความรุนแรง
ขึ้นเป็นพายุดิเปรสชันแล้วครับมีแนวโน้มจะแรงขึ้นเป็นพายุ
ลักษณะแบบนี้ครับจะทำให้ไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกภาคกลาง

เตือนสิบสองจังหวัดทางภาคอีสานและแถบอีสานตอนกลาง
ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมในระยะนี้ไว้ด้วยครับ
ตอนนี้อย่าเพิ่งเก็บร่มนะยังต้องใช้ร่มกันอยู่ครับ
ส่วนใครจำเป็นต้องเดินทางไปนครปฐมกาญจนบุรีหรือต้องใช้เส้นทาง
ถนนบรมราชชนนีในช่วงนี้ คุณผู้ชมฮะเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นก่อนนะ
เพราะว่าช่วงพุทธมนตรสายสี่และสายห้า
มันมีน้ำท่วมขังถนนครับบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน
น้ำท่วมเนี่ยมันกินพื้นที่ไปสามเลนอะระดับน้ำสูงเอ่อยี่สิบห้าถึงสามสิบเซน
รถเคลื่อนตัวได้ช้าครับรถหลายคันเนี่ยดับกลางน้ำเลย
ตำรวจสพสามพรานจังหวัดนครปฐมก็เลยแนะนำให้
ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมแทนเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากน้ำท่วมในจุดนี้ครับ